ส่วนเหตุการณ์นี้จับคนร้ายได้นะคะที่ชลบุรีเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สิบเก้ามิถุนายนที่ผ่านมาตอนดึกมีพระรูปหนึ่งท่านก็หลับอยู่ที่วินรถจักรยานยนต์ปรากฏว่ามีคนร้ายมาฉกโทรศัพท์มือถือท่าน แล้วบังคับให้บอกรหัสแอปพลิเคชันธนาคารที่อยู่ใน โทรศัพท์มือถืออะ บังคับครับ อ่า อ่า แบบนั้นสุดท้ายเนี่ยเอาเงินในบัญชีธนาคารของพระไปสองแสนกว่าบาท เอาเงิน โอ้โห
ไปได้โอ้โหไปใช้ชีวิตหรูหรา ไปเที่ยวเกาะล้านสุดท้ายโดนจับแล้วบอกว่าเรียนรู้วิชาไปทำนิสัยไม่ดีแบบนี้ขโมยของวิ่งราวทรัพย์ชิงทรัพย์แบบนี้จากในคุก ค่ะ อ้างว่าไปเรียนรู้วิชาเหล่านี้มาจากในคุกก่อเหตุครั้งแล้วครั้งเล่าสิบโมงวันนี้นะคะที่สภ.ครับ อื้อ ฮือ ศรีราชาอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีตำรวจควบคุมตัวผู้ก่อเหตุค่ะนายรัฐธรรมนูญมีกลิ่น

กดเงินมาจากตู้ เอ ที เอ็ม ยังไงจากการใช้โทรศัพท์มือถือของผู้เสียหาย กดเก้าครั้ง ครั้งละ สามหมื่น คุณผู้ชม
ได้เงินไปสองแสนเจ็ดหมื่นบาทนะคะ
ตำรวจบอกว่าก็สืบรู้แหละว่านายรัฐธรรมนูลคนนี้เป็นคนร้าย
หลังจากก่อเหตุไปใช้ชีวิตหรูหราเลยนะคะ
ไปเปิดแบบห้องพักเป็นคอนโดมิเนียมหรูเลยคุณผู้ชมที่ศรีราชา
นู้นเลยไปเที่ยวเกาะล้านชนบุรี คือเที่ยวเล่นจากเงินของคนอื่นอะ
ตำรวจก็นำกำลังเขาจับกลุ่ม ก็นำไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพไล่ไปเลย
ก่อเหตุมาสองสามรอบแล้วค่ะ
วิชานี้มาจากคนในคุกค่ะ
เขาไม่ได้เรียกว่าเป็นวิชานะคะ นี่มันนี่มันข่มขู่เขาเลย
เรียนวิชานี้มาจากในคุก แล้วเลือกเหยื่อยังไงรู้ไหมคะ

เลือกเฉพาะพระกับคนไร้บ้านที่เดินอยู่ตามถนนนะ
ทุดงเดินริมทางหรือว่าพระออกบินทบาท

ส่วนใหญ่เชื่อว่าคนไร้บ้านหรืออะไรแบบนี้คงไม่แจ้งความละมั้ง
แล้วก็เอาเงินไปใช้ชีวิตหรูหราค่ะ

เองได้วิชาความรู้มาจากไหน เออแล้ว ในคุกเลย
เองทำไมถึงเลือกเอาเฉพาะคนที่

แจ้งความ แล้วแล้วได้อย่างนั้นเอง
ไปไหนต่อ เหรอ ไปเที่ยวเตะพี่
แล้วคนร้ายคนนี้เคยติดคุกคดีวิ่งราวทรัพย์
ได้รับการปล่อยตัวมาเมื่อสองสามเดือนก่อนนี้เอง

ก็ต้องดำเนินคดีตามขั้นตอนกันต่อไป
ครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่า

กลับไปเข้าคุกใหม่ออกมาก็ก่อเหตุอีก

คือพวกนี้ต้องต้องลงโทษให้หนัก
ใช่ไหมเพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะคิดว่าไม่เป็นไร
เข้าไปก็เหมือนบ้านหลังที่สองใช่ไหม

กลัวไม่ได้กลัวลำบากอะไรที่จะอยู่ในคุก

ความจริงในเรือนจำเนี่ยเขามีสอนหนังสือ

มีสอนอาชีพสอนวิชาความรู้ต่างเยอะ
ให้คุณออกไปแล้วกลับตัวเป็นคนดี

บางเนี่ยไอ้มันจะมีพวกจำพวกเนี้ยที่ออกมาแล้วก็แบบ
ทำง่ายหาอะไรก็ได้ทำมิจฉาชีพอะไรต่างนะ

บังคับให้เขาบอกรหัสแล้วเอาไปเลย โอ้โห จะไปเอาเงินจากบัญชีเขาได้ยังไง